คุณผู้ชมค่ะอัปเดตข่าวคราวสาวๆในวงการบันเทิงกันไปแล้วนะคะ

หนุ่มที่พูดถึงคนนี้ก็คือหนุ่มท็อปจรนนั่นเอง
คือวันก่อนเนี้ยหนุ่มท็อปจรนเดินทางมาสวัสดีปีใหม่พี่ๆบันเทิงไทยรัฐอะเนาะ
เราก็เลยขอคว้าตัวมาอัปเดตกันสักหน่อย
ก็เราทราบกันดีว่าหนุ่มท็อปเนี่ยเขาตัดสินใจออกไปเป็นนักแสดงอิสระ
ตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงอิสระที่หล่อ
แล้วก็หน้าคมเข้มมาก แล้วบอกเลยว่าเส้นทางการเป็นนักแสดงอิสระของหนุ่มท็อป
ดูท่าว่าจะไปได้สวยมากเลย
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเปิดเผยผ่านบันเทิงไทยรัฐมาเลยบอกว่า
หลังจากเป็นนักแสดงอิสระเนี่ยก็มีผู้ใหญ่ใจดีโอ้โหยื่นงานมาให้เพียบเลยค่ะ
มีทั้งบทละครบทซีรีส์เป็นสิบสิบเรื่องเลย
หนุ่มท็อปนี่แบบเช็คลิสต์ไว้เลยว่าเรื่องไหนเนี่ยที่เขาสนใจบ้างนะคะ
แต่ก่อนอื่นก่อนใดเนี่ยต้องขอกราบขออภัยว่า
บางงานเนี่ยถ้าไม่สะดวกที่จะรับจริงๆเนี่ยก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับ
เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากจะเลือกรับงานที่เหมาะกับตัวเองจริง

ซึ่งต้องบอกเลยว่ามาลุยงานเส้นทางนักแสดงอิสระแล้วเนี่ย

อยากจะมีผลงานออกสู่สายตาต่างประเทศด้วยเหมือนกันค่ะ
เราเองอยากจะหา เรียกว่างานที่ท้าทาย
งานที่ เราสนใจมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
ปัจจุบันช่องทางมันก็เปิดกว้างมากขึ้น
การมีสังกัดกับไม่มีสังกัดมันก็แตกต่างกัน
แต่พอต้องบอกว่าพอพอหมดแล้วจริงสิอันนี้

เปิดกว้างมากขึ้นในแง่ของมุมมองในการทำงานอะไรอย่างนี้ครับ
ได้สัมผัสกับทีมงานใหม่แล้วก็เนื้องานใหม่

เราเองเราอยากจะเหมือนถ่ายเป็นซีรีส์
หรือว่าไปทางต่างประเทศมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับ
เป็นแนวทางที่เราอยากจะวางเอาไว้อยากจะลองทำดูอะไรอย่างนี้ครับ
แฟนก็ต้องรอติดตามกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้หนุ่มท็อปบอกเลยว่า
ผมโสดสนิทครับยังไม่มีสาวคนไหนมาอยู่ข้างกาย

ก็ขอคนที่เข้าใจแล้วมองเรื่องอนาคตไปร่วมกัน

ใครที่ติดตามโซเชียลมีเดียของหนุ่มท็อปนะ
จะเห็นว่าหนุ่มท็อปเนี่ยไปทำบุญบ่อยมาก
เดินสายเข้าวัดปฏิบัติธรรมบ่อยมากเลย
ตัวบอกเลยนะว่าไม่ได้ปลงกับเรื่องความรักที่ผิดหวังนะครับ
เพียงแค่ผมอยากใช้ชีวิตให้มันสงบแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของหนุ่มท็อปกันหน่อยค่ะ

แต่ว่าคือโดยสไตล์ผมไม่ค่อยได้โพสต์รูปเยอะอะไรอย่างนี้ครับ

มันคือเขาเรียกว่าเหมือนประสบการณ์ปัญหาในชีวิต
แต่ละคนมันก็มีปัญหาไม่เหมือนกัน
เพียงแต่ว่า ในการที่เราจะผ่านปัญหาอะไรก็แล้วแต่ไป

เดี๋ยวมันจะมามันคงมาเอง ครับ
แล้วตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะ ทำงานให้ให้เต็มที่อะไรอย่างนี้ฮะ
ต้องติดตามทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องหัวใจของหนุ่มท็อปด้วยนะคะ
ว่าจะมีสาวคนไหนเข้ามาครอบครองหัวใจนะจ๊ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ธรรมะสวัสดีไปก่อน